เรื่องความทุกข์ของชาวบ้านเกี่ยวกับกลิ่น
คุณนัทพงศ์ค่ะแหมก็เป็นความทุกข์ในวงกว้างแล้วก็ทุกข์ทรมานทีเดียวนะคะ
ชาวบ้านผางามที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายรวมตัวกันค่ะ
กว่า ห้าร้อย คนนะคะ เพื่อที่จะเรียกร้องให้ฟาร์มหมูที่อยู่ใกล้ๆ
บ้านของเขาเนี่ยย้ายออกไปหรือไม่ก็หยุดกิจการค่ะ
เพราะว่าทนกลิ่นมานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ

นี่ค่ะคือเป็นการรวมตัวกันสองหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านหมู่บ้านป่าบงนะคะที่ตำบลผางาม
หมู่บ้านติดติดกันอีกสองหมู่บ้านห้าร้อยคนค่ะ
มีทั้งป้ายข้อความโทรโข่งนะคะ
รวมตัวกันหน้าฟาร์มหมูแห่งหนึ่ง

ว่ากลิ่นมันรบกวนทนไม่ไหวนะคะ

มันเหม็นจนกระทบกับชาวบ้านอย่างหนัก
แล้วตรงใกล้กันก็มีโรงเรียนด้วย

ต้องทนกับกลิ่นไปด้วยนะคะชาวบ้านเนี่ยไปยื่นหนังสือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทางเจ้าของฟาร์มซึ่งเจ้าของฟาร์มนางพัชรินทราพรเนี่ยก็บอกว่ามันก็กระทันหันจะให้เขาย้ายไปอย่างกระทันหันมันก็ไม่สามารถทำได้นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็พยายามแก้ไขทำตามที่ทางอบต.ผางามแจ้งจะให้ย้ายภายในเวลาจำกัดนั้นทำ

ซึ่งคำตอบนี้เนี่ยชาวบ้านเองก็ไม่พอใจนะคะ
เพราะว่าเคยมีการพูดคุยกันแล้ว
เรื่องให้การมีการแก้ไขปัญหาคุยกันมาหลายครั้งแล้ว
เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยก็ไปต่อค่ะ
ไปที่ว่าที่ว่าการอำเภอเวียงชัย
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเวียงชัย
ให้มาดำเนินคดีกับฟาร์มหมูในข้อหาเกี่ยวกับการก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นนี้ค่ะ
ซึ่งก็มีการรับเรื่องเอาไว้เพื่อที่จะว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็สิบปีค่ะชาวบ้านก็อยากจะให้แก้ไขให้ดีกว่านี้ค่ะ